สวัสดีครับพรุ่งนี้เริ่มต้นวันทำงานอีกแล้วนะครับแน่นอน
สถานการณ์ฝนยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่อง
อื่นหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเตรียมการรับมือฝนที่จะ

หลังจากที่พายุเบบินคา

มีการเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณ

บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

ก็คือส่งผลทำให้ในบริเวณหลายพื้นที่

มีฝนตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันหลายวัน

มีการเคลื่อนมาสู่เมืองไทยแล้ว
ด้วยลักษณะของการเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

ดังนั้นจึงทำให้ฝนที่ตกลงมา
ในบริเวณที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำ

ตกมาติดต่อกันนานนะครับ

กว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

เฉพาะตอนบนของภาค ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียต

ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นจุดที่ติดกับลาวนะครับ
ฝนมีโอกาสตกร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ตอนล่างฝนอาจจะตกน้อยหน่อยนะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียตนะครับ

โอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่ประมาณ๑๓๐๔๐ของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณฝั่งที่ติดกับพม่านะครับ

ส่วนอุณหภูมินั้น ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียต

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ

อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียต

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ก็จะคล้ายกับช่วงที่ผ่านมานะครับ
จังหวัดที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่น

ส่วนอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ยังคงต้องระวังฝนตกอย่างต่อเนื่อง
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
จุดที่ต้องระวังคลื่นอยู่ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ไปจนถึงกลางสัปดาห์นี้ก็คือ
ในบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางของภาคนะครับ

คลื่นสูงประมาณสองถึงสี่เมตร
ส่วนอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงทรงเหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ฝนอาจจะตกเพิ่มมาหน่อยหนึ่ง

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๔๐
ของพื้นที่อุณหภูมิ ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียต
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมิหลังจากนี้นะครับ

ปัจจัยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ